อย่างที่พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งแล้วก็เราบอกไปคือ
เราอยากจะเป็นนักข่าวในบ้านท่าน
แล้วเราทุกข์ใจ
ตามชาวบ้านทุกคนเลย
คุณตาท่านนี้ที่อุบลคุณผู้ชมฮะ
อยู่ในบ้านแล้วโดนน้ำล้อมรอบ
เจ้าหน้าที่ต้องนั่งเรือยนไปแบบนี้ครับ

ใช่ มีไม้ไผ่ครับ

ใจเย็นครับใจเย็น

กำลังเก็บสิ่งของอยู่

เดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อเตรียมของเลยครับ

สิ่งของเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ครับ
เอาเอาแต่พอกับกระเป๋ามาขึ้นเรือก่อน โอ้โห
ริมชั้นสองแล้วคุณผู้ชมฮะคุณตาเป็นทุกข์
พวกเราก็ทุกข์ใจด้วยจริงครับ
เจ้าหน้าที่ปพของอบตพลงามจังหวัดอุบล
ต้องแล่นเรือท้องแบนเข้าไปฮะ

ไปช่วยคุณตาคนนี้ที่นั่งรออยู่ชั้นสองคุณผู้ชมนั่งอยู่คนเดียวฮะ
แล้วบ้านของคุณตาเหมือนจะต่ำด้วยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ก็เลยท่วมมิดชั้นหนึ่งไปครับ แล้วใกล้ใกล้กันนะคุณผู้ชม
ไม่ต้องไกลเลยใกล้ใกล้กับบ้านคุณตามีอีกหลังหนึ่งมีเด็กเล็กอยู่ครับ
เอาอยู่กับใครอะ รอความช่วยเหลือเนี่ยได้ยินไหมพี่เบิร์ตเจ้าหน้าที่บอก
ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น นั่นแหละฮะเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เออ เออ
เรือเสียหลักไปชนต้นไม้ แล้วถ้าออกมาไม่ทันเนี่ย คุณ พ่อ อา
คุณตาก็อาจจะต้องไปนั่งรอบนหลังคาบ้าน
ต้องรอความช่วยเหลือเหมือนกันคืออยู่ติดติดกันก็

ใช่แล้วดูสภาพบ้านของคุณตาเอาจริงคุณผู้ชม
มันก็ไม่ได้มีแบบผนังกำแพงปูหรืออะไร
มีอยู่มุมเดียวที่เป็นสังกษีมาตีบังเอาไว้
โอ้ เดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อเตรียมของเลยครับ ยังไงก็
ออกมาก่อนเถอะนะครับเพื่อความปลอดภัย